งั้นพาทั้งสองท่านพาคุณผู้ชมไปหาจับสัตว์กันดีกว่า
เพราะว่าจับแล้วมันสร้างรายได้ด้วยกินได้ด้วย

ไม่ผิดไม่ผิดมันเป็นสัตว์ป่าอยู่ในทุ่งในนานี่แหละคุณผู้ชม
แต่ว่าเขานิยมจับมาทำเมนูอาหารแล้วก็ขายดิบขายดี
ชาวบ้านบางคนนะขายได้เนี่ยเป็นพันบาทต่อวันเลยคุณผู้ชม

ไปช่วยกันค่ะจับสัตว์นี้นั่นก็คือแมงดาโคกหรือแมงแคงนั่นเอง

เรียกว่าเป็นช่วงฤดูการที่ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
ที่ชาวบ้านในอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาโคราชบ้านเห่านี่แหละ

กำลังแห่แหนกันไปออกหาแมงดาโคกนะคะซึ่งลักษณะของแมงดาโคกเนี่ยคล้ายๆกับแมงดานาแหละ

ขนาดเนี่ยประมาณใกล้ใกล้เคียงกับพึ่งอะค่ะแต่ว่าโตกว่าเล็กน้อย
ต้องแทงแบบนี้เหรอขึ้นไปสอยแบบนี้ใช่ไหม
วิธีการของเขานะคะซึ่งเขาเนี่ยนิยมมาประกอบอาหารหลากหลายเมนู
สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือกลิ่นหอมฉุนของมันนั่นเองนี่ไงหน้าตาแบบนี้นะคะ
มันก็จะเกาะอยู่ตามต้นไม้หัวไร่ปลายนาเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็อาศัยอยู่ตามต้นไม้ที่สลัดใบออกแล้วก็เพิ่งจะแตกยอดอ่อนใหม่
นี่เป็นช่วงที่มันแบบมาเกาะอยู่รวมกันนะคะบางทีมองดูไกลเนี่ยเหมือนรวงพึ่งเลยอะค่ะ
มันจะยุบยับเป็นแบบเหมือนรังพึ่งเลยอะ
แบบนี้นะคะชาวบ้านเขาก็จะแห่แหนกันมาหาแมงดานานะคะ
แมงนาโคกเนี่ยนะคะซึ่งหากันแบบเป็นกรอบเป็นกรรมเลย
มองไกลนึกว่าไปแห่รังมดแดง
ไม่ใช่เนอะคล้ายกันเพราะแห่ขึ้นที่สูงเหมือนกันนะ
นางสาวกาญจนาพลจังหรีดค่ะชาวบ้านบ้านลำเพียกตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีบอกว่า
แต่ละวันหาได้หลายกิโลนะบางคนเกือบสิบกิโล
เอาไปขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ขายได้เท่าไหร่ก็เอาเงินไปเนี่ยโอ้ ครับ
แต่ก็ยังมีแบ่งไปประกอบอาหารได้ด้วยนะ
หรือแมงดาโคกใช่ไหม ใช่เออแมงดาโคก

ไปทอดกินก็ได้ค่ะตำน้ำพริกก็ได้

พอได้มาแบบนี้ทำยังไงล่ะเอาไปล้างก่อนจ้า
เปิดน้ำล้างซาวให้ฝุ่นให้อะไรต่างเนี่ยมันออกไปสะอาดสะอ้าน
เสร็จแล้วก็จากน้ำเนี่ยเอาลงกระทะจ้าทอดเลย
ทอดแล้วก็ผัดผัดพริกกระเทียมหัวหอม
พวกเครื่องทำน้ำพริกเอาลงไปนะคุณนะ
พอได้แล้วคือตัวแมงแคงเนี่ยสุกแล้ว
น้ำพริกก็สุกแล้วดีแล้วหอมแล้ว

จะกลายเป็นน้ำพริกแมงดาโคก

มันก็จะได้เนี่ยโปรตีน

แต่ว่าเป็นแมงดาโคกที่คนละสายพันธุ์กันใช่ว่า
ดิฉันสังเกตดูนะตัวมันจะเล็กกว่าแมงดา
นิดนึงเนาะ นี้นะคะ ใหญ่กว่าผึ้งนิดเดียว แต่เห็นพอทำออกมาหน้าตาของอาหารเขากลายเป็นน้ำพริกแล้วเนี่ยนะเฮ้ยมันดูน่ากินนะทำเป็นเล่นไป
กินกับผักสดก็ได้ผักลวกก็ได้เอาข้าวเหนียวจ้ำ
หิวอะคุณ หิวเนอะเราดูอย่างนี้เรายังหิวเลยคุณผู้ชมจะไม่หิวได้ยังไงอะ นั่นน่ะสินะ